เอามาดูเรื่องนี้ค่ะจิตใจของคนที่เมายาแล้วก็คุ้มคลั่งเนี่ย
คาดเดาอะไรไม่ได้จริงแล้วก็ก่อเหตุที่โหดร้ายแบบคาดไม่ถึงค่ะ
เหมือนกับเหตุการณ์นี้ที่อุดรธานีค่ะผู้ชายเมายาบ้าแล้วคุ้มคลั่ง
แล้วไปก่อเหตุกับคนหาปลาคุณผู้ชมคะเอาจอบไปฟันหน้าเขาจนกรามหัก
เสร็จแล้วลากร่างของเขาเอาไปฝังทั้งเป็นผู้ชายคนนี้ถูกช่วยชีวิตรอดมาได้ในที่สุดนะคะ
มีคนไปช่วยค่ะโอ้โหถูกฝังทั้งเป็นไปแล้ว
คุณคำพาคำปิวค่ะอายุห้าสิบสามปีสภาพนี่เต็มไปด้วยโครนนะคะ
คนไปช่วยขุดขึ้นมาเพราะว่าคนร้ายขุดหลุมฝังเขาทั้งเป็นอยู่ริมห้วยหนองโนที่อุดรธานี
ถ้าดูที่ใบหน้าเนี่ยจะกรามหักเลยนะคะถูกจอบจามลงไปค่ะ
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแล้วตำรวจก็ไปจับกลุ่มคนก่อเหตุค่ะ
นายธีรวัตรโคสุโนหรือในต้นนะคะผู้ก่อเหตุ
คือก่อเหตุแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าช้าหมู่บ้านไปห่างจากตรงจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโล
ตอนตำรวจไปเจอก็กำลังเมายาอยู่เลยนะคะพูดจาไม่รู้เรื่อง
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหในต้นเนี่ยคุ้มคลั่งไล่ทำร้ายคนในหมู่บ้าน
แล้วไปเจอนายคำพาที่หาปลาอยู่ก็เลยเข้าไปทำร้ายเขาแบบนั้นนะคะ
นายถวินเข้าไปช่วยนะคะเขาบอกว่าเขาพักเที่ยงอยู่
แล้วเขาเกี่ยวข้าวแล้วพักเที่ยงอยู่ได้ยินเสียงชาวบ้านบอก
มีคนฆ่ากันถูกฝังดินก็เลยไปดูที่ริมห้วย
เนี่ยค่ะเขาพาไปดูที่จุดเกิดเหตุเขาบอกเขามาเจอเนี่ยทรายกลบร่างหมดแล้วนะ
เหลือขาโผล่ออกมานะคะก็เจอในต้นด้วยก็ยังห้ามในต้นเลยบอกอย่าทำเขาเลย
แต่ว่าในต้นบอกว่าให้ฆ่าเถอะขอให้ผมฆ่าเขาเถอะ
แล้วก็ถือมีดกระจอบเดินหนีออกไปเขาเลยรีบขุดดินออกมานะคะ
ก็พบนายคำพาอ่อนแรงตอนแรกคิดว่าตายแล้ว
จับขายกขึ้นสามครั้งแต่ว่าสัญญาณสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจขุดก็คือ
นายคำพาคงรู้ว่ามีคนมาช่วยค่ะเขาเป่าลมออกมาทางปาก
คนอยู่ข้างบนเลยได้ยินเสียงฟู้เขาบอกอ๋อนี่เสียงหายใจนี่
เลยขุดขุดขุดขุดดินช่วยเหลือออกมาในที่สุดค่ะ
นายบุญรอดกับนายคำศรีก็เป็นอีกสองคนที่ไปช่วยนายคำพาด้วยนะคะ
ก็พาไปดูที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ยังมีรอยเลือดอยู่ที่กองทรายอยู่เลยนะคะ
เนี่ยค่ะก็ช่วยกันตักน้ำล้างตาเขาบอกว่า
ตอนช่วยขึ้นมาได้เนี่ยนายคำพาพูดคำแรกก็คือ
ไม่ตายแล้วมันปฏิหารจริงอะค่ะ
ผมไม่ได้ป่วยเป็นโรคประสาทเพราะว่าทางโรงพยาบาลจิตเวชเขาเลิก
เขาเลิกนัดไปรับยาครับเพราะว่าเขาแค่ให้

คือจังอยากเขาว่านะครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าผมมาแล้ว ถ้าบ่ได้ป่วยเป็นประสาทเนาะ
เขาบอกว่าคนไข้ปกติให้จัด
อยู่ในกลุ่มบำบัดยา ครับ
ตอนที่เขาขุดดินเขาที่เอาดินถมเพิ่นตอนนั้นเขาจำไม่ได้ได้สิไอ้ บ่ครับ
ตอนนั้นเขาก็ยังไงก่อนตามภาษาก็ไม่รู้
นี่คือในต้นนะคะคนก่อเหตุตอนที่จับได้
เขาบอกว่าเขาจำอะไรแทบไม่ได้แค่คับคล้ายคับคลาเท่านั้นเอง
เขาจำใครไม่ได้นะคะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าเสพยาจนป่วยจิตเวชนะคะ
ก็อารวาสพ่อแม่จนเขาไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว
หนีไปอยู่ที่อื่นแล้วตัวเองก็อารวาส
ชาวบ้านขู่ฆ่าเขาจนเขากลัวกันไปหมดแล้วครับ
ในด้านคดีเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
นี่ค่ะโอ้น่ากลัวจริง น่ากลัวจริงฮะ